ผมผิดอะไรฮะผมขับรถข้ามจังหวัดในยามข้ามคืนนะฮะ
ก็จะจากสุพรรณบุรีจะไปชนบุรี
แต่ทีนี้พอสี่ทุ่มปุ๊บช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์

ผมก็จอดนอนในรถซะเลยผมไม่ได้ขับอยู่ตามท้องถนน
ผมผิดกฎเคอร์ฟิลล์หรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ

ก็จอดนอนเพราะว่า ไม่อยากจะฝ่าฟื้นพรกรนะฮะก็มาปลูกพุ่มข้างทางปลูกพุ่มแล้วก็ให้ลงจากรถแล้วก็จะมาค้นรถ
นี่มันเป็นการรังแก่แล้ว จริง
พี่จะไปฟ้องไงก็ได้ พี่ ผมรังแกยังไง
ใช้ช่องโว่ในกฎหมายในกำมือของพี่เนี่ยเล่นงานประชาชนยังไงก็ได้
มันเป็นอย่างนี้ตำรวจอะพอประชาชน

ตีสี่เนี่ยผมจะต้องทำเวลา ผมซ่อมรถ จริงๆแล้ว
กฎหมายก็จะใช้บังคับใช้โดยทั่วไปนะพี่ไม่ได้มียกเว้นหรอกว่าซ่อมรถ
ไม่เป็นไร ทำธุรกิจไม่เป็นไรกฎหมายไม่ได้มียกเว้นถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ พี่ผมพูดถูกไหม นี่ผมถามพี่หน่อยนะ
พี่ใช้กฎหมายกับประชาชนเนี่ยผมไม่ว่าพี่นะ
แต่บางครั้งเราใช้ความเป็นคนความเป็นมนุษยธรรมนี่แหละ
มาใช้กับประชาชนบ้างไม่ใช่ว่าพี่เอาตะกดไหม้อะไรของพี่เนี่ย
ประชาชนเขาก็เดือดร้อนนี่ผมก็นอนอยู่ข้างทางพี่ยังจะเอาเลยเนี่ย
เคหสถานก็ต้องแจ้งดิ แจ้งตามเนื้อผ้าเลยไม่ได้ จะเอาอีกเลยเนี่ย ไม่
มันต้องอรุมอร่วยพี่ อ่านะฮะก็เป็นคลิปโต้เถียงกัน
ระหว่างประชาชนกับตำรวจนะครับตำรวจก็บอกว่าคุณผิดเคอร์ฟิลล
เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในเคหสถานประชาชนก็บอกว่าผมก็อยู่ในรถไง
ผมก็ไม่ได้เดินทางออกไปไหนตำรวจก็ถามว่า
อันนี้มันก็ไม่ใช่เคหสถานไงเข้าใจกันบ้างนะฮะ
คือทั้งสองฝ่ายอยากให้เข้าใจในเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะฮะ
คือตำรวจเขายืนยันว่านี่เป็นการฝ่าฝืนกฎเคอร์ฟิลล
เขาเดินทางมาจากอำเภอด่านช้างที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็จะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดชมบุรีให้ทันเจ็ดโมงเช้า
ออกมาตอน๑ทุ่มแล้วก็พอสี่ทุ่มมันถึงกลางทางพอดี
ก็เลยจอดรถนอนข้างทาง
และคิดว่าการจอดรถนอนข้างทางไม่ได้ขับขี่บนท้องถนน
ถือว่าไม่ผิดกฎหมายก็เป็นการเถียงกันนะฮะ
แล้วก็ท้ายที่สุดในเรื่องนี้นะครับก็มีการเอาคลิปมาลงในโลกโซเชียล
แล้วก็เขียนข้อความว่าเหตุจำเป็นของประชาชน
ตำรวจจะเข้าใจบ้างได้ไหมใช้แต่กฎหมายแต่ไม่ใช้คุณธรรม
เรื่องนี้พอลงในโลกโซเชียลแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เพราะว่ากระแสตีกลับไปที่คนที่เอาคลิปมาลง
ก็คือเจ้าของคลิปคนถ่ายที่บอกว่าเป็นประชาชน

แล้วก็มาจอดไว้ตอนสี่ทุ่มแล้วบอกว่าผิดตรงไหนเนี่ย

บอกคุณต้องศึกษาข้อกฎหมายนะคุณต้องรู้นะ
ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในรถแต่มันไม่ใช่เคหาสถาน
มันก็ผิดพรกรฉุกเฉินอยู่แล้วมันก็ผิดกฎเคอร์ฟิลล์อยู่แล้ว

คือในโลกโซเชียลเขาก็ตำหนิติเตียนบอกให้ไปศึกษาเรื่องข้อกฎหมาย
ก็เป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็ร้อนแรงเลยนะครับ